ไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่นั่นเขาจัดงานเพื่อโปรโมทและเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ชุมชนครับ

หานุมานชาญสมอ

นั่นคือมังกร พญานาค เอา

ปะโถฮานุมานถูกแล้ว
แต่มีพญานาคแล้วมีหุ่นเชิดแบบนี้ครับ
เขาบอกว่านี่คือการแสดงหุ่นเชิดละครเล็ก
และมีการแสดงครุฑกับนาครวมถึงชุดสุดท้าย

ก็เป็นการแสดงที่หลากหลายครับคุณผู้ชม
การแสดงแบบนี้เพื่อเป็นการสร้างสีสันในงานนี้ครับ
นี่คืองานผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปสุพรรณบุรี

คุณผู้ชมฮะไปดูกันหน่อยภายในงานนี้ครับ
เขาจัดขึ้นภายใต้โครงการเพื่อส่งเสริมการจัดตั้งพัฒนาตลาดสินค้าเกษตร
สินค้าเกษตรแปรรูปและสินค้าแบรนด์ของจังหวัดสุพรรณบุรี
เอาให้แบบดังไกลไปทั่วประเทศและถ้าเป็นไปได้เอาให้ดังไกลระดับโลกเลย
อุ้ย ดิฉันแอบเห็นเขาติ๊บหนุมาน ไม่แต่พี่คนขวาเขาเก็บตังค์ นี่ยังไง อ้าวก็ลำดี
เก็บไว้ให้อนุบาลอันนี้พวกสินค้าโอท็อปต่างของดีของเด็ดในสุพรรณบุรี
เอามาให้ดูอย่างนี้ผมไม่แน่ใจนี่มันแกงอะไร ตักขึ้นมาเหมือนเป็น ปลา เป็นต้ม โค้งถ้าเป็นต้มโค้งเป็นปลาแล้วก็ เหมือน เหมือนต้มโคล้งเหมือนต้มโคล้ง
ต้องปลาย่างปลาย่าง ปลาย่างปลาย่างแล้วถ้าเป็นปลาม้าล่ะสุพรรณบุรีของดีเขานะ
แล้วนี่น้ำพริกต่างคุณผู้ชมครับมีสินค้าโอท็อปที่แบบขึ้นชื่อของสุพรรณบุรีขอดูใกล้ๆแหมมันจะเบลอนิดๆอ่านไม่ออก
อ่านไม่ออก แต่ยังไงซะของดีทั้งนั้นแล้วกิจกรรมเนี่ยเขาจะจำหน่ายสินค้าโอท็อป แต่ละแบรนด์เนี่ยชื่อดัง
แล้วได้ทำการ confirm มาแล้วว่าคุณภาพเขาดีจริงแล้วงานเนี่ยนะฮะมีไปตั้งแต่ในช่วงวันก่อนที่ผ่านมา
ไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดกันยายนนี้ยังมีเวลาวันนี้วันที่สิบห้านะคุณผู้ชม
ไปกันได้นะฮะเขาจัดงานเนี่ยก็สักประมาณสิบโมงเช้าจนถึงสามทุ่ม
ที่บริเวณลานด้านหน้าห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สุพรรณบุรีจ้า
นี่ไงนี่ไงต้มโครงปลาย่างจริงคุณ
ย่างใช่ไหมแต่ผมไม่แน่ใจเป็นปลาอะไรแต่ถ้าสุพรรณบุรีผมชอบปลาม้า